ช่วงเช้าที่ผ่านมาจนถึงตอน สิบเอ็ดโมงกว่าๆเนี่ยนะคะ
ที่ผ่านมาเนี่ยผู้นำพักแคนดิเดตนายก
คนดังที่ไปใช้สิทธิ์มีใครยังไงบ้าง
เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามไทยรัฐทีวีมาตั้งแต่เช้า

เมื่อเช้ามีพลเอกประวิทย์มีคุณไอติมพริษฐ์
รวมถึงมีคุณเศรษฐาทวีสินแต่นี่ค่ะเดี๋ยวไล่ประมวลดูเลยนะคะ
เริ่มจากทางแคนดิเดตนายกพรรครวมไทยสร้างชาติ

เมื่อเช้านี้นะคะ ถือเลิกดีเลยเก้าโมงห้านาทีค่ะ ครับ
นี่เดินทางมาด้วยรถยนต์ส่วนตัว
ทะเบียนยหญิงคอควาย หนึ่งแปดแปดหนึ่ง นะคะมาที่หน่วยเลือกตั้งที่ สิบ
เต็นต์ใต้ทางด่วนซอยปฏิพัฒน์ห้าเรวดีเหนือที่เขตพญาไทค่ะ
เมื่อเช้าเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็เดินทางมาคนเดียวนะคะ
สวมเสื้อเชิดแขนสั้นกางเกงขายาวสีดำ
หน้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายกับสื่อค่ะ
หลังจากนั้นก็เข้าครูหาเลือกตั้ง
มีการตรวจสอบรายชื่อลำดับรายชื่อผู้มาใช้สิทธิ์นะคะ
ซึ่งพอเข้าครูหาไปแล้วใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียง
ห่อนบัตรลงหีบเรียบร้อยก็มีการส่งรอยยิ้มให้กับสื่อ
อันนี้ตอนเข้าไปกานะคะ แล้วก็พอมาถึงปั๊บมาหย่อนบัตร
ได้สองใบนะคะคุณผู้ชมสีม่วงกับสีเขียว
นี่ค่ะ พอหย่อนบัตรลงหีบเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็ออกมามาให้สัมภาษณ์บอกกับสื่อมวลชนค่ะ
แล้วก็ชวนคนไทยทุกคนวันนี้ให้มาใช้สิทธิ์ของตัวเองนะคะ
ลองฟังเสียงพลเอกประยุทธ์หน่อยค่ะ นะครับ
ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งและอยู่ในเกณฑ์
ที่ยังเลือกตั้งได้อยู่ขอให้มาทุกคนนะครับ
ขอให้มีการเลือกตั้งให้ มากที่สุดแล้วกันนะ
เป็นเสียงของประชาชนทั้งประเทศนะครับครับ
นี่ค่ะหลังจากที่ให้สัมภาษณ์สื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
จังหวะที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยกำลังจะเดินขึ้นรถส่วนตัวจะกลับเนี่ย
คุณผู้ชมเดี๋ยวจะดันเสียงให้ฟังมีวินมอเตอร์ไซค์ค่ะ
วินมอเตอร์ไซค์เดินมาใกล้รถพลเอกประยุทธ์
แล้วตะโกนว่าอะไรเดี๋ยวลองฟังตรงนี้หน่อยค่ะ
ไม่ได้เป็นความวุ่นวายนะคะตะโกนบอกรักนายก
ผมรักท่านนายกครับผมรักนายกครับแบบนี้นะคะ
นี่แหละค่ะเป็นบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ก็เห็นว่าเมื่อคืนนี้เขาบอกว่านอนหลับสบายด้วยนะพลเอกประยุทธ์

แคนดิเดตนายกและหัวหน้าพักพลังประชารัฐครับ
วันนี้ใส่เสื้อเชิดแขนสั้นสีชมพูกางเกงยีนสีดำครับ
ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งตั้งแต่เปิดคูหาเลยนะครับ

เต็นต์สวนวังทองหนึ่งในเขตวังทองหลางนะครับ
แล้วก็มีการนำบัตรประชาชนให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบรายชื่อแล้วก็ลำดับ
จากนั้นต่อแถวครับรับบัตรเลือกตั้งสองใบจากเจ้าหน้าที่
เข้าคูหาไปลงคะแนนแล้วก็นำบัตรมาหย่อนลงในหีบนั่นเองนะครับ
ลุงป้อมบอกว่าดีใจมากเห็นประชาชนตื่นตัวออกมาเลือกตั้ง
เพราะนี่คือการเลือกตั้งครั้งสำคัญส่วนตัวไม่ได้ตื่นเต้นครับ
ทีนี้ถามว่าแล้วเลือกใครดี

เจ้าตัวบอกว่าไม่รู้จะเลือกใคร นี่ตอบแบบนี้แล้วก็หัวเราะด้วยครับ
มาเลือกตั้งเพื่อการเปลี่ยนแปลงของประเทศที่จะมีต่อไปในอนาคต ท่านตื่นเต้นไหมคะวันนี้ ออกมาเลือกตั้ง อาจจะไปตื่นเต้นทำไม ผมมาเลือก ก็ผมก็เลือกเท่าที่ผมอยากเลือกนะก็ไม่รู้จะ
ใคร ไม่รู้จะเลือกใครฮะ ค่ะ ทีนี้พาคุณผู้ชมขยับมา
ดูทางไทยสร้างไทยหน่อยละกันค่ะ
คุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์แคนดิเดตนายก
แล้วก็หัวหน้าพักไทยสร้างไทยนะคะ

เมื่อเช้านี้ไปที่หน่วยเลือกตั้งที่สาม

บริเวณเต็นต์จอดรถธนาคารไทยพาณิชย

มาถึงตอนแปดโมงสี่สิบแล้วดูสิลูกสาวคนสวย
น้องจินนี่มาพร้อมกับคุณแม่ด้วยนะคะ
ที่หน่วยนี้คุณแม่มาลงคะแนนคนเดียว
ส่วนน้องจินนี่เนี่ยลงคะแนนมาแล้วคนละหน่วยกันนะคะ
แล้วคุณหญิงสุดารัฐก็บอกค่ะบอกว่าวันนี้

รู้สึกเลยว่าประชาชนคนไทยตื่นตัว
ตื่นตัวแล้วก็รีบตื่นนอนมาใช้สิทธิ์กันมากขึ้น
ส่วนตัวแล้วมั่นใจเพราะถือว่าทำเต็มที่นะคะ

ยังไม่ได้ตัดสินใจนะว่าจะร่วมตั้งรัฐบาล

แล้วก็ฝากกรกตให้ทำงานอย่างเที่ยงตรงด้วย
จากสัมภาษณ์คุณแม่แล้วต้องสัมภาษณ์ลูกสาวด้วยค่ะ

ที่ประชาชนตื่นตัวมาใช้สิทธิ์จำนวนมาก
แล้วตลอดเวลาที่ผ่านมาก็ถามน้องจินนี่ค่ะ

น้องจินนี่บอกว่าโอ้โหหนูกอดให้กำลังใจคุณแม่ทุกวันเลยค่ะ
ส่วนนาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีครับ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคไทยสร้างไทยอีกหนึ่งท่านเนี่ย
วันนี้ก็แต่งตัวสบายๆเสื้อยืดกางเกงยีนครับ
รองเท้าผ้าใบ นี่ฮะสวมแว่นตามาแบบนี้นะครับ ค่ะ
เดินทางไปใช้สิทธิ์ตั้งแต่เปิดหีบครับ
โมงเช้าบริเวณลานอเนกประสงค์โรงเรียนฤทธิยวนาลัยครับ
แขวงคลองถนนเขตสายไหมเขตเลือกตั้งที่ สิบ

แล้วก็เชิญชวนให้ประชาชนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
เพราะว่าเรารอกันมา สี่ ปีนะ
ดังนั้นเสียงของทุกคนล้วนแล้วแต่มีความหมายครับ

โรงเรียนวัดจันทร์สโมสรแถวๆดุสิตกันหน่อยละกันค่ะ
เมื่อเช้านี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแล้วก็หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยเนี่ย
ก็มาลงคะแนนตั้งแต่เก้าโมงเช้านะคะ

ท่านก็บอกว่าอยากให้การเลือกตั้งครั้งนี้

ก็อยากจะมีโอกาสเข้าไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งในสภาอีกครั้งหนึ่ง

ว่ายังไงก็ได้เข้าไปนั่งในสภาอยู่แล้วเพราะว่าเป็นหัวหน้าพัก
แต่ก็อยากให้มีสอสอของพักเข้าไปนั่งร่วมด้วย
เพราะว่านั่งคนเดียวพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่า
นี่แหละค่ะเป็นบรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมาที่เราประมวล
แล้วถ้าเกิดว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีคนดังมีทั้งผู้นำพัก
ไหนที่ไปใช้สิทธิ์อีกเดี๋ยวมีบรรยากาศมาให้ชมกันแน่นอนนะคะ